ต่อกันที่พระเอกลิเกเงินล้านขวัญใจแม่ยกคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับสอนรามน้ำเพชรจ้าอายุยังน้อยอยู่เลย
คิวงานในบ้านเราเนี่ยยาวเป็นหางว่าวไปไม่รู้กี่ปีแล้วนะแต่ว่าล่าสุดเจ้าตัวขอสานฝันของตัวเองค่ะกับ
การนำพาเอาวงลิเกกว่า สามสิบ ชีวิตของเขาเนี่ยไปโกอินเตอร์ไกลถึงลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกาจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานค่ะ
พิมพ์เป็นไกด์เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องคร่าวๆ
แต่ละฉากแต่ละฉากเป็นยังไงยังไง
คือเพื่อเพิ่มความเข้าใจให้กับฝรั่งมากขึ้น ก็มองว่าการที่เราได้เอาลิเกไปเล่นที่ประเทศของเขาเนี่ยครับ
มัน มันเป็นการเผยแพร่ของจริงๆที่แท้จริงครับ เอาซีดีไปเปิดก็ยังไม่เหมือนเราไปเหยียบที่แผ่นดินเขา
แล้วเราไปเล่นที่เมืองเขาเนี่ยสิ่งที่เราลงทุนไปเนี่ย มันต้องมีการต่อยอด
ใช่เราเราต้องมองแบบหวังผลตรงนั้นไปด้วย หรือถ้าโชคดีมากจริง ๆ เราอาจจะได้ต่อยอดไปได้อีกหลาย ๆ ประเทศอะไรอย่างเงี้ย

แบงค์สอนรามน้ำเพชรเปิดหลังวิกลิเกให้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐบุกไปเปิดใจความมุ่งมั่น
ในการพาคณะลิเกสอนรามน้ำเพชรไปเผยแพร่วัฒนธรรมไทย
เตรียมความพร้อมขนชุดราคาหลักแสนจัดเต็มเพื่อคนไทยในต่างแดน
และเพื่อให้ชาวต่างชาติได้เห็นการแสดงอีกรูปแบบหนึ่ง
ที่แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมของคนไทยในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้
แม้ตารางงานจะมีคิวยาวแบบแน่นเอียดแค่ไหน
ก็ไม่ท้อขอให้ลิเกไทยได้โกอินเตอร์สมความตั้งใจเพียงพอแล้ว
เพราะว่าบางชุดถ้ารายละเอียดมากคริสตันมากเนี่ยก็จะแพงตามตามราคา
จริงแล้วเราก็จะมีชุดที่เรา
ชอบ ที่ชอบก็จะเป็นสีทอง
สีทองนี่ก็คือเรามาจาก เมืองกรุงเก่าเป็นเมืองทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คาดหวังว่าลิเกเนี่ยจะได้เข้าสู่สากลแบบเต็มตัวนะคะ
ก็คือต่อไปนี้เราจะทำให้รู้แบบว่า
เวลาเราใส่ชุดลิเกไปที่ไหนเนี่ย
คือคนจะต้องรู้เลยว่าอ๋อนี่คือชุดลิเก
คนนี้คือลิเกอะไรแบบนี้